คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้ากรณีที่ในบอล
ในบอลเนี่ยตามไปง้ออดีตแฟนสาว
แล้วก็ไม่ได้ไปมือเปล่า
เอาปืนไปยิงใส่ฝ่ายหญิงไปสิบนัดนะครับคุณผู้ชมฮะ
จากกรณีที่นายนรเบศเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
นายนรเบศพลเรือนนะครับหรือว่าบอลอายุยี่สิบห้าปี
เป็นผู้ต้องหาคดียิงนางสาวสุมิตราพลสว่างอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นอดีตแฟนสาว
ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่ตะบนสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

ก็ขับรถไปที่สะพานเลี่ยงเมืองไปโยนปืนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
จากนั้นก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ทีมข่าวนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านหลังเกิดเหตุนี่ฮะ
จับภาพในบอลกับเพื่อนนั่งอยู่ในร้านกับเพื่อนนะครับ
ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
จากนั้นนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ
จับภาพนางสาวสุมิตราผู้บาดเจ็บกับเพื่อน
ขี่รถจักรยานยนต์มานะครับมาตามทาง
แล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านไปสิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีนี่ฮะนี่ฮะ

เมื่อในบอลเห็นนะครับก็เลยลุกจากที่นั่งแล้วเดินข้ามไป

จังหวะนั้นเพื่อนของนายบอลเนี่ยบอกว่า
ไปไปง้อเมียไปง้อ

แต่พอในบอลเดินข้ามถนนไป
เขากลับชักปืนออกมาครับแล้วเดินเข้าไปในบ้าน
จากนั้นนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านค้า

มีไหมเนี่ยฮะข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว

ถือปืนไปด้วย อ่าถือปืนไปด้วย
ในร้านได้ยินเสียงปืนตอน สิบสี่นาฬิกา ห้านาที
เนี่ยฮะที่หันไปเนี่ยคือได้ยินเสียงแล้ว

เมื่อกี้ยิงรัวเลยนะ

กับสามเป็นเจ็ดนัดแล้วนะ
สำหรับความคืบหน้าของคดีครับในบอลปฏิเสธ
บอกว่าไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจนะครับนำตัวออกมาสอบสวน
แล้วก็ส่งตัวไปยังศาลจังหวัดอ่างทองเพื่อฝากขัง
ขณะที่นางสาวอามรัฐศรีแจ่ม

นะฮะอาการของนางสาวสุมิตาตอนนี้เนี่ยเธอไม่รู้สึก ตัวนะ คุณผู้ชมเขาจะไม่ เขาจะ
กระสุนเนี่ยฝังอยู่ในร่างกายเธอสิบนัด
แสดงว่ายิงมากกว่าเจ็ดนะ
มีทั้งที่ไหนบ้างที่ปอดที่ตับ
กระดูกสันหลังแขนนะฮะแขนนี่แขนหักนะ
ซึ่งตอนนี้ผ่าตัดเอากระสุนบางส่วนออกมาแล้ว
แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังผ่าไม่ได้

ส่วนแม่ของนางสาวสุมิตรานะครับ
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กระสุนเข้าทั้งหมดสิบนัดในร่างกาย
คอปอดตับไต กระดูกแขนหัก ถือปื
แล้วก็เข้ากระดูกสันหลัง ตอนนี้ก็ยังผ่าไม่หมดรอ
ดูอาการ เพราะเข้าแต่จุดสำคัญที่เมื่อคืนบอกอะน้อย น้อย มากไปถึงห้าสิบ อืม อืม